มาดูที่กาลสินครับคุณผู้ชมฮะเหตุนี่ข้างหลังนี่
คือตัวสามีกับภรรยาเนี่ยคบกันมาไม่นาน
เจ็ดเดือนเองคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม แต่ระหว่างที่คบกันทะเลาะกันตลอด ค่ะ
หลักไม่ใช่เรื่องอะไรแล้วหึงหวงฝั่งชายเนี่ยหึงหวงครับ
แล้ววันที่จะมาขอกุญแจรถกระบะจาก ฝั่งผู้หญิงเนี่ย ค่ะ
โมโหแล้วโอ้โหทำหลายอย่างเลยทำร้ายร่างกายที่หนักสุดคือ
เอามีดจ้วงแทงภรรยาตนเองเจ็บสาหัสครับ
เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองบัวจังหวัดกาลสิน
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็เจอคนเจ็บ
ชื่อว่านางนิชาพาอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
เธอโดนแทงด้วยมีดเข้าที่ชายโครงซ้ายห้าแผล เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวนางนิชาพาส่งโรงพยาบาลนามนครับ
ชนเข้ากับผนังปูนหน้าบ้านบ้านนี้เสียหายนี่คันนี้คุณผู้ชมฮะ
หน้ารถก็พังไปด้วย ไปถามพี่สาวของคนเจ็บครับ
ชื่อคุณสวัยนันทช่วงเล่าให้ฟังว่าน้องสาวเธอเนี่ย
ไปแต่งงานกับนายสมบูรณ์หรือว่าเอ็มซึ่งอายุสามสิบสามปี
ทั้งนิชาพากับสมบูรณ์อยู่กินกันได้เจ็ดเดือนทะเลาะกันตลอดครับ ค่ะ
สมบูรณ์หรือชื่อเล่นชื่อเอ็มเนี่ยนะหึงหวงภรรยาตลอด
ก็เลยทะเลาะกันบ่อยเมื่อสามเดือนก่อนทะเลาะหนักถึงขั้น
เอากีต้ามาทุบหัวนิชาภาคนเป็นภรรยา จนเธอศีรษะแตกเย็บไปเก้าเข็มครับ
ทั้งหมดนี้ต้นเหตุมาจากความหึงหวงล้วน แล้วล่าสุดเนี่ย ค่ะ
เอ็มหรือว่านายสมบูรณ์มาขอกุญแจรถกระบะจากนิชาภา
แล้วก็ขับรถพุ่งชนบ้านถอยแล้วชนถอยแล้วชนถอยแล้วชน
สามรอบด้วยกันไปฟังพี่สาวคนเจ็บเล่าให้ฟังครับ
จั่งใดต่อ มาส้นมันก็หนีหนีไปบ่โคกมาเนี่ยมาขาเมียคิดว่ามันขากันหลายเที่ยแล้ว หึงเมียพอ เมียบอกน้องไผก็บ่ได้ไหม เพราะว่า ตอนนั้นก็เก้าเข็มเย็บเก้าเข็ม แม่นแม่น เอาเอากีตาร์ตีหัวเย็บเก้าเข็ม อ๋อ อ๋อหึง ทุบ อืม ตอนนั้น เก้าเข็ม เคยเคยบ่ แท่งนี่บ่ บ่ เนี่ยค่ะนี่คือพี่สาวของคุณนิชาภาคนเจ็บใช่ไหม
ทีนี้มาฟังน้องสาวของคนเจ็บหน่อยค่ะเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าฝั่งสามีในเอ็มขับรถชนบ้านใช่ไหมหลังจากชนแล้วนะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าถอยแล้วชนถอยแล้วชนสามรอบ
ชนเสร็จปั๊บหายไปสองชั่วโมงกลับมาอีกรอบนึง
กลับมามาทำร้ายเหรอ รอบนี้ตัวในเอ็มบอกว่าขอปรับความเข้าใจ
แล้ววิธีการปรับความเข้าใจคือลากเมียเข้าไปในพุ่มไม้ข้างบ้านค่ะ
มันมืดด้วยไงแล้วหันมาดูอีกทีนึงนะน้องสาวนะบอกว่าหันมาดูอีกทีนึง
เห็นในเอ็มเอามีดปลายแหลมจ้วงแทงพี่ต่อหน้าต่อตา
แบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปห้าแผลค่ะคุณผู้ชมน้องสาวเห็นพี่สาวเป็นแบบนั้นนี่
รีบวิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจรวมถึงกู้ภัย
ถามว่าเอ็มไปไหนอะเอ็มหนีไปแล้วแล้วดูรอยเลือดที่หยดอยู่ตรงนี้สิคะ
ฟังน้องสาวค่ะ หันหลังเขาสิเข้าในเฮือนไปหายายข้าวเดียวหนึ่งเพิ่นพอดึงกันไปแทงอยู่พุ่นแหละน้ำ กันเด้ ข่อยหันหลังไปข้าวเดียว มันดึง มัน มัน หัน มันดึงไปแทงกันแล้วข่อยก็ แล่นนำมาที่นี่ ข้าวเดียวหนึ่งนั่นล่ะไปโจมเลือดอาบอยู่ เท่าใด กับใหญ่น่ะ นี่เป็นน้องเป็น น้องผู้ สืบแท่งเอออืม อืม ตัวก็บ่แทงพอดี พี่ที่บาดเจ็บเพิ่นเว้าอีหยังแหน่เว้ากับพี่ว่า
ก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้ตำรวจคุมตัวในเอ็มได้แล้วครับ
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยมามอบตัวช่วงเที่ยงคืน
เอ็มบอกเขาไม่ได้หนีไปไหนนะแค่ กลับบ้านไปตั้งหลักก่อน ค่ะ

แต่ก็อธิบายไม่ได้ส่วนที่ก่อเหตุทำร้ายภรรยาไปแบบนั้น
เพราะคุยกันไม่ลงตัวแล้วระยะหลังเนี่ยปัญหามันหนักข้อขึ้นคุณผู้ชม
เอ็มบอกต่างฝ่ายต่างก็อยากเลิกรากันนะ
โดยฝ่ายหญิงเนี่ยมาหาว่าตัวเขาไม่ดีแล้วก็ไล่ให้ออกไปตลอดเลย
หลังเกิดเหตุเขาอยากจะขอโทษภรรยาที่ลงมือทำร้าย
แทงไปตั้งหลายแผลแบบนั้นครับ
กันบ่ลงตัว อืม เลิกล่าป้ากันหลังๆนี่มันก็มี ครับ บ่อยกันเพราะว่าต่างคนต่างอยากไปคนละทาง บ่อยากไปทางเดียวกันครับ ครับ อืม
กับแม่เพื่อนเนี่ยกับบ่ถือกัน ครับ อืม อืม มีแต่ไรผมหนี มีแต่ว่าผมบ่ดีนะครับผมก็บ่ดีแหละเสียใจเลยครับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าดีใจหรอก อย่างหนึงก็ อ่า
จบจบไปก็แล้วมันยังอยู่
บ่ได้มาวุ่นวายอย่างของเพิ่นอีกผมก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
แทงเมียไปห้าแผลแต่ยังอยากขอโทษนะครับ

คนก่อเหตุก็คือนายเอ็มไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ก่อนจะแจ้งความ ดำเนิน คดีต่อ ไปครับ ที่ ที่ตั้งใจฝึก
ก่อเหตุครั้งนี้คือเป็นเพราะเพราะอย่างครับพี่